ว่าอะไรยังไงความมั่นใจเรา
คือเราก็ได้มีการคุยกันนะว่าแบบเราจะเริ่มเตรียมความพร้อมยังไง
เพราะว่าระยะเวลามันค่อนข้างสั้นอะไรอย่างนี้
แต่ด้วยมารยาเองเนี่ยเป็นคนที่มีความพร้อม

เราก็เลยรู้สึกค่อนข้างไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่
ในการที่จะไปประกวด Miss Universe ค่ะ
จุดเด่นของมาริยาคือความเป็นมาริยาเลยค่ะ

มีทุกอย่างที่คิดว่าเป็นคุณสมบัติที่มิซูนิเวิร์สต้องการ
เรารู้สึกอย่างนั้นเรารู้สึกมั่นใจ

เพราะว่าไม่ว่าคนไทยไปเมืองนอกนะคะ

จะมีความความเป็นไทย

ค่ะ เรารู้สึกยังไงบ้างที่ไปในฐานะนางงาม ค่ะ

เพราะว่านี่ก็คือความฝันอันหนึ่งของมาเรียตั้งแต่เด็กแล้ว
และไม่เคยนึกว่าจะมาอยู่ตรงจุดนี้
ตอนเป็นนางแบบเราก็จะพรีเซนต์ทุกอย่างให้คนอื่น
อันนี้คือเมียทำทุกอย่างเพื่อเมียเองแล้วก็เพื่อประเทศค่ะ
ก็คือมีความรับผิดชอบคนละ

เท่าเลยใช่ค่ะ คิดว่าการที่เราเป็นนางแบบอาชีพก่อนอยู่แล้วอะค่ะการ skill ตรงเนี้ยค่ะมันทำให้ เรา ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้สึกเหนือกว่าแต่ว่ารู้สึกจะช่วยมาเรียได้เยอะค่ะ
เหมือนทุกงานที่ไปก็จะมีคนไม่เหมือนกัน

ก็เป็นอะไรที่ทำให้มาเรียนรู้การทำงานกับคนอื่น
แล้วก็อยู่ในบริเวณที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยก็จะช่วยเมียตอนเมียไปที่นู่น
หลังจากที่น้องเนี่ยเขา ค่ะ วงการแฟชั่นหรือวงการแฟนนางงาม ค่ะ
คิดความหมายกับน้องมากเลยในการจะ

ก็หวังเป็นมาริยาเป็นความหวังของทุกคน
ไม่ใช่เป็นแค่ของกองประกวดหรือว่าครอบครัวมารยา
แต่ว่าเชื่อว่าเป็นความหวังของคนไทยทั้งประเทศที่

ซึ่งก็กลายเป็นความกดดันแต่ว่าความกดดันอันนี้เชื่อว่า
น่าจะเป็นสิ่งที่จะผลักดันให้มายาสามารถทำได้สำเร็จ

ค่ะ สองสามปีใช่ไหมคะผลงานประจักษ์มากเลยสำหรับเรา
เทคนิคอะไรยังไงเป็นพิเศษสำหรับปีนี้
จริงแล้วเราก็รู้สึกว่าแต่ละปีมันไม่ใช่ว่ารู้ทัน
แต่ว่าแต่ละปีที่เราทำมามันก็จะมีผู้หญิงที่แตกต่างกัน
เราไม่ใช่แบบว่ามาริยาต้องเป็นไทป์นี้ที่จะต้องแบบได้มงกุฎสำหรับปีนี้ปีนั้น
เพราะว่าคนชอบมาถามว่าเรามองหาอะไรแต่ว่าจริงแล้ว
มองหาคนที่เป็นตัวของตัวเองคนที่มีความสวยโดดเด่น
คืออย่างที่เราเคยพูดว่าจริงแล้วเรามองหาดาวเลิกในจักรวาล
เรารู้สึกว่าดาวเลิกดวงนั้นคือสามารถส่องแสงสว่างด้วยตัวเองได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือคุณแค่มองขึ้นไปบนฟ้าคุณก็เห็นดาวดวงนี้แล้วล่ะ
เราก็รู้สึกว่า ใช่
ต้องลองคุยกับมารยาค่ะมารยาเป็นคนไทยมาก
จริงเราเองเราก็เคยรู้สึกว่ามายาเป็นมีความเป็นลูกครึ่งโอเค
ก็เป็นเรื่องของหน้าตาแต่จริงแล้วจิตใจของมารยา
หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมารยาททุกอย่างนี่คือ
คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์จริงเป็นคนที่รู้สึกเรารู้สึกว่าแบบเป็นคนที่หวานมาก
เป็นคนที่เรียบร้อยมากการใช้ภาษา อาจจะแบบ
มีสำเนียงที่เป็นฝรั่งบ้างแต่ว่าจริงแล้วมารยา
รู้เกี่ยวกับภาษาไทยเยอะมากแล้วก็เมื่อวานนี้ได้คุยกับคุณแม่
ตรงนี้เป็นแรงกดดัน
แรกรู้สึกเป็นแรงกดดันค่ะเพราะว่าทุกคนก็จะพูดแบบ
หน้าฝรั่งอะไม่ใช่คนไทยอะแต่ว่าคือ
คิดว่าเวลาก็พิสูจน์ความจริงค่ะว่าเราเป็นคนไทย
แล้วทุกคนที่จะได้คุยได้พูดคุยได้รู้จักมาริยา
ก็จะรู้แบบนี้เหมือนกันค่ะ จริง
จริงแล้วแต่ละประเทศเขาไม่ได้จำกัดว่าคุณเป็นลูกครึ่งหรือว่าอะไร
แต่ว่าคนอาจจะติดในแต่ละปี
โอเคสองปีที่ผ่านมาเราทำผลงานได้ดี
เพราะว่าอาจจะเป็นไทยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าจริงแล้วอย่างที่บอกค่ะว่าคนสวยแต่ละคน
มันไม่ได้จำกัดด้วยเชื้อชาติ
แต่ขอให้เขาเป็นตัวแทนประเทศไทยเขาเป็นคนไทยนี่แหละ
มั่นใจในคนไทยของเราคนนี้ค่ะ
และเมืองไทยก็เป็นเมืองที่ต่างชาติมาเยอะมาก
คิดว่าไม่แปลกเลยที่จะมีลูกครึ่ง
ว่าคนที่มีผสมเชื้อหลายเชื้อที่จะเป็นตัวแทนของคนไทย
เพราะว่าความเป็นไทยคนไทยเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นค่ะ
คือทุกคนก็จะแสดงความเป็นไทยไม่เหมือนกัน
ค่ะ ก็มีสองเรื่องนะคะที่มาริยาอยากจะรณรงค์
แล้วก็เมียก็อยากจะเปิดโครงการด้วยที่จะสามารถช่วยสองเรื่องนี้ได้ค่ะ
เรื่องแรกก็คือการท้องก่อนวัยอันควร
วันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเดือดร้อนที่เมืองไทย
แล้วมีผลกระทบกับประชากรในระยะยาว
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ ทิ้ง เรียกอะไรอะทิ้งขยะ โดยแบบไม่ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าคือทะเลตอนนี้ก็รับพลาสติกไปเยอะเลยจากเมืองไทย
มาอยากจะเปลี่ยนตรงนี้เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่สวยมาก
แล้วขยะถ้าเราสามารถเก็บได้ดีเมืองก็จะสวยไปตลอดค่ะ
ฝากความเชื่อมั่นถึงแฟนนางงามแล้วก็ของแรงเชียร์ ค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะทุกคนที่เชียร์มาริยา
ขอให้เชียร์ต่อไปนะคะ เพราะมาริยาจะทำให้เต็มที่
ก็อยากจะติดตามผลงานของมารยาทุกอย่างเลย
แล้วก็คือเราจะเตรียมตัวแล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับมารยา
ให้เต็มที่ไปประกวดโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรไปเพื่อชัยชนะ
แล้วก็ฝากสำหรับเรื่องชุดประจำชาติ
ใครสนใจที่อยากจะออกแบบชุดประจำชาติให้มารยาก็ส่งผลงานมาได้เลยค่ะตอนนี้
ค่ะ อินเสิร์ตแป๊บนึงค่ะ